เป็นคนท้องที่แข็งแรงและสวยมาก
ก็จุ๋ยวรัทยาไงคะกิจกรรมแน่น
คนท้องนี่คะไม่ใช่คนป่วย
ไม่ว่าจะเป็นเดินย่อยชมไร่ชมสวนแบบชิลๆล้านลา
หรือจะเป็นสายฟิตเพื่อความแข็งแรงของเบบีและคุณแม่
แม้แต่งานบ้านก็ทำได้หมดสารพัดนึก
โดยเฉพาะเสน่ห์รสมือมัดใจคุณสามี
คนทองก็เต้นได้ เพลงอะเกาหลีเกาหลี
แต่จังหวะที่มีคล้ายๆสามช่า
ถ้าโยกแรงนิดจะพาไปชิดหน้าห้าน
ระหว่างรอสุกใส่พุงก็ต้องมาจ้ะ
ทำกับข้าวอารมณ์ดีดีหลันลาไม่น่าสามีรัก สามีหลง